คนเดิมนี่แหละค่ะเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเนี่ย
เกาะติดมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง
คือเรื่องของที่เขาสนฟาร์มที่จอมบึงราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
เล่าข่าวกันไปหลายคนตอนนี้รู้แล้วแหละว่า
จุดเริ่มต้นของปฐมบทคือเพราะอะไร
เพราะว่าคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยไปเปิดในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่คุณเอ๋เนี่ย
เขายื่นต่อปปชถูกไหมแล้วมีที่เขาสนฟาร์ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกหกไร่
คุณเอ๋เนี่ยแกไปยื่นพอไปยื่นเสร็จปุ๊บ
หลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบกันเรื่อยมา
ก็ทางกลมป่าไม้ก็ดีทางเจ้าหน้าที่สปกก็ดี
ลงพื้นที่ไปรังวัดกันใหม่ตามคำร้องขอของแก
หลังจากนั้นคุณเอ๋แกก็เลยจะแจ้งความกลับฐานลุกที่ใช่ไหม
วันนี้ค่ะกรมป่าไม้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วลงพื้นที่ไปที่เขาสนฟาร์มจอมบึงราชบุรีของคุณเอ
รังวัดกันใหม่ตามคำเรียกร้องตามคำขอของคุณเอ๋
นี่ค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้
นำโดยอธิบดีกรมป่าไม้คุณอัธพลเจริญชันสานะคะ
ปรากฏว่าคุณคะตอนที่มีการแถลงข่าว

คุณพ่อคุณพ่อของคุณเอ๋คุณทวีไกรคุบค่ะ
อดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแกก็มาด้วยนะคะ
คุณทวีไกรคุบคุณพ่อของคุณเอ๋ปารินา
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ปรากฏว่าปรากฏตัวในการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
คือเจ้าหน้าที่กลมป่าไม้อธิบดีท่านก็ยืนยันแล้วนะคะ
ว่าจากการไปรังวัดมาใหม่เนี่ยปรากฏว่าพื้นที่เขาสนฟาร์มของคุณเอ๋เนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่ลุกพื้นที่ป่าจริงกว่าสี่สิบหกไร่
เดี๋ยวเราบอกกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เตรียมไปแจ้งความข้อหาอะไรกันบ้างแต่จังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคุณทวีเนี่ยประกาศเลยนะคะบอกว่า
ขอออกตัวก่อนวันนี้ไม่ได้มาหาเรื่องนะยืนยันจะไม่ให้นางสาวปรินา
ก็คือลูกสาวไปแจ้งความเอาผิดกับกรมป่าไม้โดยเฉพาะตัวอธิบดี
เพราะกรมป่าไม้เขาทำตามหน้าที่คุณพ่อวันนี้มาพูดกับนักข่าว
บอกว่าก็ยอมรับนะยอมรับว่าคิดผิดที่ส่งลูกสาวไปเรียนเมืองนอกเมืองนา
ก็เลยทำให้ลูกสาวเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงไม่ฟังใครแม้แต่พ่อแม้แต่แม่
ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนของตัวเองไม่รู้สิอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
เป็นนิสัยส่วนตัวหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูหรือเปล่า
ก็ไม่ได้มีใครมั่นใจในตัวเองสูงขนาดที่เราจะไม่ฟังใครแบบนี้
เนี่ยนะคะใช้คำว่าเป็นปกติเป็นปกติ คุณทวีบอกต่อค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเดินไปที่โต๊ะแถลงข่าวเพื่อไปหา อธิบดีกรมป่าไม้นะคะ
จังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะ เข้าไปแล้วค่ะ
คือคุณทวี พยายาม ชี้ให้ดูว่า พื้นที่ที่ถูก กล่าวหาว่า บุกรุกไป ก่อนเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับเพราะ ว่า ฝน ตกนะ
อยู่ส่วนไหนในพื้นที่ตามอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่แสน
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวาย
คุณทวีเนี่ยสักพักหนึ่ง พยายามชี้แจง
เพื่อที่จะไปชี้แจงต่อสื่อมวลชน
แล้วดูท่านอธิบดีนะกริยาท่านดีมากเลย
โวยวายนิ่ง

โทษด้วยครับ ท่านดีครับ
ไม่ใช่มาหาเรื่องหาราวกันหรอกครับ

เพราะว่าได้ตรวจสอบมาแล้วครับ
ว่าที่ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
ที่ตรงที่มีปัญหาเนี่ยฮะ
อันนั้นจะเป็นเอกสารอีกประเภทหนึ่ง

นะฮะและผมจะถามต่อนะครับว่า

ในทางที่ผมจบวิศวะและเคยเรียนด้านนี้มาว่า
พื้นที่ตามสีเหลืองที่ท่านรัฐมนตรี

เป็นพื้นที่หกร้อยไร่ผมมีอยู่นะ
สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า
พื้นที่สีเหลืองนี้ในสายตาของผม
ในสเกลอย่างนี้หนึ่งต่อสี่แสนนะครับ
ผมคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นไร่ครับ
ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่ครับเอาสเกลนี้ไปดูครับขอบคุณครับผมขอ
ชี้แจงไงก็เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ

แล้วก็ชี้แจงให้ท่านอธิบดีกรมป่าไม้ได้ยินด้วยเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามยืนยันดำเนินคดีแน่นอน

สรุปแล้วสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ

พรบป่าไม้พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่มาตราห้า
คือปรับ ห้าหมื่น บาท
ส่วนความผิดข้อที่สองเนี่ยนะคะ
ก็คือผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเจ็ดมาตราสิบ
อันนี้คือโทษจำคุกไม่เกินสิบห้าปี
กฎหมายที่ดินมาตราเก้านะคะ
นี่เป็นความผิดที่สามจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราเก้า
เป็นการปรับตามมูลค่าความเสียหาย
นี่คือสี่ข้อหาที่กรมป่าไม้นะคะ
เตรียมจะไปแจ้งความต่อกองบังคับการปราบ

ที่สรุปแล้วไปรังวัดสองรอบ
มันลุกพื้นที่ป่าตรงไหนบ้าง

มากกว่า สี่สิบหก ไร่
แบ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ
ซึ่งเป็นป่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำพาชีกว่า

และอยู่ในเขตป่าตามพรบป่าไม้
จำนวนกว่าสี่ไร่ด้วยกัน

ในคดีนี้มีผู้ยื่นดำเนินการเอาผิด

ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ปทศ.

หรือจะตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันขึ้นมาเลย
ทั้งสองหน่วยงานสอบสวน

ถ้าได้ข้อสรุปตรงนี้แล้วว่าใครจะทำงาน

ใครเป็นผู้ครอบครองตัวจริง

ซึ่งช่วงนี้ช่วงเวลานี้นะคะ

ที่ตรวจยึดรอตรวจสอบในคดีต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้ทั้งพ่อทั้งลูก
พยายามดิ้นหาทางออกทุกประตูนะคะ

บอกว่าดิ้นยังไงก็น่าจะไม่หลุด
ดิ้นยังไงก็ไม่น่าจะพ้นความผิดเนี่ยนะคะ
ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม

ชื่อว่าคุณลุงเซี่ยวนำสกุลนำพา
คุณลุงเนี่ยมาบอกกับนักข่าวของเรานะคะ

มีอาชีพเลี้ยงหมูอยู่ที่จอมบึงราชบุรี

เพราะว่าที่ของคุณลุงเป็นพื้นที่

พื้นที่ของคุณทวีไกลคุบ

เอารั้วลวดหนามแล้วก็เอาเสามาปักอย่างนี้

เพื่อที่จะรวมเป็นผืนเดียวกันเป็นแปลงใหญ่
นี่คุณผู้ชมวันนี้ก็เลยทำให้ลูกสาวของคุณลุงนี้
ชื่อว่านางสาวปรานีนำพา
ครอบครองที่ดินประเภทพทบห้า
ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีเนี่ยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจปทศนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคุณทวีไกรคุบที่ไปบุกรุกที่ดินมรดก
ซึ่งตนเองได้รับจากคุณพ่อกว่าสามสิบไร่
โดยคุณทวีค่ะไปบุกรุก

เดี๋ยวต้องรวมทุกอย่างเป็นสำนวนเดียวเลยนะคะ

และไม่กังวลแม้ผู้ถูกกล่าวหาจะเป็นนักการเมือง
ก็จะว่ากันไปตามกฎหมาย
ทีนี้ความเคลื่อนไหวของคุณเอ๋ค่ะ
คุณเอ๋ปรินาไกลคุบตอนนี้ได้มอบหมายทนายความไปยื่นฟ้อง
คุณวีระสมความคิดกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ในฐานคือ หนึ่ง แจ้งความเท็จ
หมินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ
กรณีทั้งสองคนไปให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ

คือคุณศิราเนี่ยเขามั่นใจมากว่าคุณปรินาเนี่ยไม่ได้ลุกป่า

ถ้าปรินาไม่ผิดยอมกลับเท้าศิระเจนจาคะ

อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมปิดท้ายนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณเอ๋ไปนำเอกสารไปยื่นต่อประธานปปช.
กรณีที่มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
คุณเอ๋เนี่ยพยายามบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ยื่นไปแล้วเนี่ย
มันมีการคลาดเคลื่อนแล้วก็ซ้ำซ้อน
เพราะฉะนั้นที่ดินเขาสนฟาร์มจริงคุณเอ๋บอกว่า
มีอยู่เพียงสักประมาณเกือบเจ็ดร้อยไร่
คำถามคือ หนึ่งพัน ไร่หายไปไหน
คุณเอ๋บอกว่าเป็นการยื่นภาษีพทบห้าซ้ำซ้อนกันสองปี

เพราะฉะนั้นแล้วคุณถ้าคิดตาม หลักจิตวิทยา
คือหลักง่ายคุณยื่นภาษีพตบห้าเนี่ย
ปีติดกันซ้ำซ้อนกันเป็นพันไร่

แล้วไม่ได้ไปยื่นแบบเดิมที่เคยยื่นเหรอ

คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของกลมป่าไม้สปกร

ตรวจสอบกันต่อเราก็สื่อมวลชนตรวจสอบให้ด้วย